ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยแม่ไม่น่าเชื่อ
ลูกชิ้นปิ้งกับลูกชิ้นทอด ไม่รู้ว่าใครชอบกินอะไร
แต่มันมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งที่เขาไปหาเรื่อง
พ่อค้าขายลูกชิ้นทอด บอกว่ามาจอดรถอะไรแถวนี้เนี่ย
ค่ะ ลูกค้าเขาหายหมดรายได้นี่หดหายเลย
ค่ะเพราะลูกชิ้นเหมือนกันอย่างนี้หรอ ใช่แต่ของเขาปิ้งของเขาทอด

ผมก็ยังขายไม่ได้เลยนะไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกัน โอ้

คนละอย่างกัน แล้วร้านลาบก้อยนี่เขาขายอยู่
ติดกันเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลย
พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดมานั่งตรงนี้นะครับ ฝั่งพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งเขามาหา

เจ้าของร้านขายผัดไทยก็เลยต้องบอกอย่ามาทะเลาะกันที่นี่จะขายของ
นี่นะฮะถือเหล็กเข้ามาเลยนะครับกระบองเหล็กนะฮะ
ข่มขู่ถึงร้านผัดไทยที่พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดเนี่ยนั่งอยู่นะครับ
นี่เป็นร้านผัดไทยแถวถนนพระรามหกซอยสิบเก้านะครับ
เขตราชเทวีกรุงเทพครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะฮะ
มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะครับนี่ท่อนเหล็กเลยนะ
คือคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมด
อย่างเช่นบอกโอ้โหคุณจะลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอด
มันก็ แล้วแต่ความพึงพอใจของลูกค้าหรือเปล่า

ต่อให้มาจอดอยู่ใกล้กันถ้าเขาจะกินทอดเขาจะกินปิ้ง

เออนะมันก็บางคนก็อยากกินทอดบางคนก็อยากกินปิ้ง
หรือว่าอาจจะให้มีปิ้งอย่างเดียวถ้าไม่มีทอดจะได้ไม่มีตัวเลือก
ยังไงก็บังคับว่ายังไงต้องกินต้องกินปิ้งอย่างนี้เหรอทางฝั่งปิ้งเขาเลยมาหาทางฝั่งทอดเลย
ที่อยู่ดีมาจอดรถอยู่แถวร้านเขานะครับ
ทุกผู้ชมครับ เราก็ไปสอบถาม คุณพี่เจ้าของร้านขายผัดไทยนะฮะ
ทางฝั่งพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดเข้ามานั่งกินผัดไทยอยู่เมื่อคืนนี้นะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะตอนนั้น เจ้าของร้าน ขายลูกชิ้นทอดเนี่ย
เขาขี่รถขายลูกชิ้นทอดมาจอดหน้าร้านผัดไทยนะ
แล้วก็มานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านบอกนี่ขายของจะหมดแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้าน
จากนั้นไม่ถึงสิบนาทีฝั่งของพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งก็ถือท่อนเหล็กเข้ามาที่ร้าน
มาหาพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดมาเอะอะโวยวายว่าทำไมมาจอดรถขายลูกชิ้นทอดแถวนี้
มันใกล้กับร้านขายลูกชิ้นปิ้งของเขา ทำให้ลูกค้าของเขาเนี่ยมันลดลงรายได้เขาหาย
เจ้าของร้านขายผัดไทยต้องห้ามศึกแล้วบอกไปทะเลาะกันที่อื่นนะอ่า
อย่ามาทะเลาะกันแถวนี้ นะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยแยกย้ายกันไปนะครับ
ส่วนฝั่งของคนขายลูกชิ้นปิ้งเนี่ยนะทางเจ้าของร้านขายผัดไทยบอกว่าเขาจะขาย
แถวนี้พระรามหกซอยสิบเก้าเนี่ยช่วงบ่าย แล้วเขาก็จะตระเวนไปขายที่อื่นต่อ
แล้วสองทุ่มจะกลับมาขายที่นี่นี่ฝั่งลูกชิ้นปิ้งนะสองทุ่มก็จะกลับมาขายต่อ
ลูกชิ้นทอดเนี่ย ทางร้านขายผัดไทยบอกว่าความจริงเขาไม่ได้ขายแถวนี้นะ
เขาขายที่อื่น แต่วันเกิดเหตุเนี่ยเขาแค่ขี่รถมาแล้วมาจอดเพื่อมานั่งกินผัดไทย
ทางฝั่งลูกชิ้นปิ้งก็เลยคิดว่าเขามาจอดแล้วมาแย่งลูกค้า
ก็เลยเข้ามา แล้วเอาจริงๆเนี่ย คุณพี่เจ้าของร้านขายผัดไทยบอกว่าความจริงคนขายลูกชิ้นทอดอะที่ถูกหาเรื่องอะ เขาขายมาก่อนด้วย โอ้โห อื
แต่เขาไปไปมาเขาตะเวนไปตะเวนมาเขาไม่ได้แบบจอดแล้วก็ขายเป็นหลักเป็นประจำ
ยังไงก็เคลียร์กันดีก็แล้วกันนะคนทำมาหากิน